วแบบกระโดดหนีแบบด้วยความตกใจอะคุณผู้ชม ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพนี้ไว้ได้เอาจริงแล้วเขาเอาคลิปนี้มาลงใน TikTok เนี่ยนะอุ้ยคนก็ไปคอมเมนต์กันเพียบเลยอะบอกว่าห่วง โดนอย่างนินจา
เหมียวเพราะเห็นจังหวะที่งูมันพุ่งเข้าใส่ไหมอะ โอ้แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะวันต่อมาเจ้างูเหลือมตัวเดิมน่ะกลับมาอีกเข้าไปนอนแบบสบายใจอะ อืม
แล้วเจ้าเหมียวเองก็จดจ้องค่อยเข้าไปใกล้

แหมคุณผู้ชม คือ
คลิปนี้แชร์ไปคนเป็นห่วงเยอะมากจริงนะกลัว
ปรากฏว่าเจ้าของเขาเลี้ยงแมวเอาไว้เจ็ดตัว
งูเหลือมเข้ามาในบ้านสองวันน่าจะมากินพวกแบบมุดเข้ามาทางใต้ดิน

มันเป็นโพรงใต้ดินงูก็เลยมุดเข้ามา
ทีนี้เขาก็เลยให้ช่างมาอุดปิดรัวไว้หมดแล้ว
สำรวจรอบบ้านด้วยทั้งในแล้วก็นอกบ้าน
ที่งูมันจะลอดเข้ามาได้อีก
งูเนี่ยตอนนี้น่าจะอยู่หลังบ้านเขาบอกต้นไม้เยอะ
แต่เฝ้าระวังกันตลอดแล้วค่ะอยากให้เจ้าหน้าที่มาจับงูออกไป

กลัวมันจะมาฉกจะมากินแมวอะ อืม ครับ